ถ้าค่าแรงขึ้นไปอาจจะ สี่ร้อยห้าสิบ ที่พลังประชารัฐบอกว่าเดี๋ยวจะเสนอเลือกตั้งครั้งหน้า
ในปีเจ็ดสิบที่ทางเพื่อไทยจะบอกเนี่ย
ค่าแรงขึ้นค่าครองชีพมันจะขึ้นตามไหม
อย่างตอนนี้ข้าวจานหนึ่งอาตีละห้าสิบบาท
วันนั้นถ้าเกิดหกร้อยก๋วยเตี๋ยวจะชามละเท่าไหร่
กลับข้างกันปกติค่าแรงที่เขาคำนวณเขาคำนวณจากอัตราเงินเฟ้อเพื่อให้คนที่สามารถอยู่ได้

เพราะฉะนั้นพอค่าย้อนกลับมาเลย
วันนี้ค่าก๋วยเตี๋ยวแพงขนาดนี้นะครับห้าสิบบาทต่อจานสมมุตินะครับ คุณทาน สามมื้อ ค่าแรงสามร้อยห้าสิบ
คุณทานสามมื้อเนี่ยนะครับไปแล้วแล้วคุณเดินทางอีกค่าแรงค่าเดินทางอีกเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่ค่าเช่าบ้านยังไม่เหลือเลยนะครับ
ขณะนี้แล้วไม่ดูแลหรือใช่ไหมครับ
ก็คือต้องให้ดูแลแต่ว่าเราต้องมั่นใจซะก่อน

เมื่อกี้ท่านท่านวีรกรพูดดีมากเรา
สิ่งที่สำคัญสมัยเรานะครับที่เป็นไทยรักไทยหรือเพื่อไทยมานี่

เมื่อกี้ท่านถึงท่านถึงเอาคำนี้ฮะ
ว่าเรามุ่งเพื่อให้ค้าขาย
ครับ ครับเชิญเชิญเชิญ กลัวไหมค่าครองชีพจะเพิ่มสูงขึ้น

คือรถยนต์ใช่ไหมยานยนต์เนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย
อุตสาหกรรมยานยนต์มันของต่างชาตินะครับ
อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อค่าแรงของบริษัทคนไทยเนี่ย ปรากฏว่ามันสูงไปเป็นหกร้อยเนี่ย
ก็แน่นอนล่ะมันก็ขายไม่ได้มันก็ต้องขึ้นราคา
อย่างเวียดนามค่าแรงยังต่ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามาแทนที่
อันนี้จะทำให้เกิดผลกระทบวันนั้นเนี่ยต้องคิดให้ดี
ผมเอาใจช่วยเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับ

เอาใจช่วยยายเขาได้หกร้อยพันหนึ่งยิ่งดีเลย
ผมอยากให้ประชาชนได้ค่าแรงสูงแต่ต้องดูผลกระทบด้วย

เดี๋ยวก่อน เรียกว่าต้องคิดด้วยว่านายจ้างเขาจ้างไหวไหม จะได้ไปทำนโยบาย
ถ้าเขาจ้างไม่ไหวเนี่ยเขาจะต้องทำยังไง
เขาก็ต้องเลิกกิจการหรือไม่งั้นไปขายก๋วยเตี๋ยวแทนอะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่า เดี๋ยวนิดหนึ่ง ส่วน อยากอยากอยากจะให้ท่าน เข้าใจด้วยว่า ครับ อ่า นิด เดียวนะฮะ ครับ
หนึ่งก็คือมันช็อกผู้ประกอบการที่อยู่ๆประกาศไปหกร้อยเนี่ย
ความจริงมันต้องพูดถึงอย่างที่ท่านพูดต้องใช้เวลาในการพูด
ไม่ใช่ว่าประกาศนโยบายไปมันช็อกผู้ประกอบการ

เข้าใจอย่างนี้ท่านวีรกรเองท่านยังมาสนับสนุนเลย
เพราะท่านเข้าใจที่เราพูดแล้วครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี